ยังไงเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ฝากเตือนกันทุกวีทุกวันเรื่องของเจ้าตัวที่แบบว่า
มันเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่ได้รับเชิญ
หมา แมว ไม่ใช่หมา ไม่ใช่แมวแต่มันร้ายกว่านั้นตุ๊กแกก็ไม่ใช่
จิ้งจก โอ้โหถ่ายทั้งวันก็ไม่ถูกซะละมั้ง
ตัวอะไรล่ะคะ งูอีกแล้ว งู งูตัวนี้มันเข้ามาในบ้านโดยไม่ได้รับเชิญ

นี่ครับบ้านเลขที่สองสี่สี่หมู่สิบห้าตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮะเขาได้รับการรับแจ้งจากชาวบ้านว่า
เจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบทำการตรวจสอบทันทีใช้เวลาค้นหาเจ้างูตัวนี้ประมาณสักสิบนาทีก็เจอแล้ว
คือเจ้างูตัวนี้ใหญ่อยู่นะความยาวมันเนี่ยสักประมาณสองเมตรได้
แต่ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้เขาก็โอ้ยมีที่ซุกซ่อนเยอะเหลือเกิน

ก็ต้องขนก็ต้องย้ายเพื่อให้ที่มันโล่ง
สะดวกง่ายต่อการจับเจ้างูตัวนี้

เจองูปั๊บแปลกอยู่เหมือนกัน

เจ้าของบ้านฉีดพ่นยาฆ่าแมลงใส่งูมันซะเลย

สภาพมันก็เลยนอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น
แต่จะไปจับเฉยเลยมันก็อันตรายอยู่นะ
ก็ต้องใช้อุปกรณ์นี่แหละครับค่อยดึงค่อยเคลียร์
แล้วก็เอามันออกมา
สุดท้ายครับก็เอามันออกมาจนได้
เล่าว่าเธอน่ะตกใจด้วยความตระหนกตกใจ
ไม่รู้ทำไงดีคว้าอะไรอะ
คว้ากระป๋องยาฆ่าแมลงได้ฉีดใส่เลย
คิดซะว่ามันเป็นแมลงมั้งแมลงแมลงแมงงู

ไอ้งูเนี่ยเห็นไหมท่าทางปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ
เออแต่นี่คือมันสภาพอ่อนแรงจริง
เพราะว่าไปเจอกับ ยา
ฆ่าแมลงเข้าไป เป็นงูงูเมายา เป็นงูเมายานะคะ
ไม่ใช่ยาเสพติดนะแต่ว่าเป็นยาฆ่าแมลง

เจ้าหน้าที่เขาก็ใส่ถุงปุ๋ยใส่กระสอบ
เพื่อที่จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ